วิภาครับครั้งที่หนึ่งนะครับเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างองค์กรรัฐและเอกชนที่อยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
เตรียมเปิดฉากวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ที่สนามกีฬากองทัพบก
ปีนี้มีแข่งขันกันทั้งหมด แปด ทีมนะครับแบ่งเป็น สอง สาย